หาวิธีเจรจายังไงจับกลุ่มวิธีไหนก็ไม่ได้
สุดท้ายต้องใช้วิธีนี้ค่ะ
เสียงแว่วๆเลยให้มันหายไปนะนะเนี่ยตราแผ่นดินเนี่ยมันจะช่วยได้เยอะอาจับตราแผ่นดินก่อนอ่ารูปรูปเออ เนี่ยมันจะได้ช่วยเยอะ
เออ อ่าเดี๋ยวรดน้ำมนต์อะอ่าพนมมือรดน้ำมนต์จะได้หายอ่าเออหายเด้อคิดเด้อ
เสียงที่มันได้ยินแว๊บก็ให้มันหายไปเด้อ
นะอย่ามีอะไรแผ่วพาน
เด้อ อะอ่ากินทีนี้กินไปนิดนึง

อ่าทีนี้หายแล้วทีนี้หายแล้วนะ

นะคะคือพันธุ์ตำรวจโทสามารถหมายสมรอง
ผู้กำกับการปราบรามสพสตึกจังหวัดบุรีรำ อ๋อเป็นท่านรองใช่ไหม
เป็นท่านรองผู้กำกับเลยวันนี้สวมบทเป็นหมอปราบผี เออ ฮะ
มาเป็นหมอผีจำเป็นนะคะปราบผีให้กับนายคิดอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
ผู้ชายคนที่นั่งคุกเข่านี่นะคะเป็นชาวบ้านในอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
คือชายคนนี้เหมือนมีอาการประสาทหลอนหูเนี่ยได้ยินเสียงแว่วตลอดเลยว่ามีคนจะตามมาอาฆาต
เขาเนี่ยก็ปีนไปบนหลังคาไงแล้วชาวบ้านแถวนั้นเห็นแล้วก็คิดว่ามันเป็นอันตราย
อาจจะไม่ปลอดภัยต่อตัวเขาเองรวมถึงคนอื่นก็เลยเรียกตำรวจมาให้ช่วยจัดการหน่อย
แต่พอตำรวจมาถึงนะคะก็หาวิธีในการจัดการชายคนนี้
ยังไงก็ไม่สามารถจับกลุ่มได้ แล้วดูสิปีนขึ้นไปบนหลังคาแบบเนี้ย
หนีขึ้นไปอย่างนี้ได้ยังไงนะคะแสดงว่าคนทั่วไปเขาไม่ทำกันอะ ครับ
แล้วสุดท้ายค่ะตำรวจเนี่ยก็เลยจะต้องเหมือนใช้ยุทธวิธีในเรื่องของทางจิตวิทยา

เกลี้ยกล่อมแล้วก็ทำตัวเป็นพวกเดียวกัน
ในเมื่อเขารู้สึกว่าเขาได้ยินเสียงแว่วว่าเหมือนมีผีมาตาม
ตำรวจก็เลยปีนขึ้นไปด้วยเลยจะได้เป็นพวกเดียวกัน

บอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะมีมีคาถา มีมนต์นี่มีน้ำมนต์นะมารดให้

เขายอมลงมาเพื่อรับน้ำมนต์จากตำรวจ
แล้วตำรวจเนี่ยก็พูดจาแบบสบาย
บายให้เขาสงบจิตสงบใจ

ในมือเนี่ยก็คือถือถ้วยสักถ้วยถ้วยทั่วไปเนี่ยแล้วไปเอาน้ำมาแล้วเอาใบไม้มา
บอกว่าเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ก็รดพรมที่ศีรษะของผู้ชายคนนี้
ถอดหมวกให้เลยบอกว่านี่ตราแผ่นดินนะเป็นของศักดิ์สิทธิ์ให้จับเอาไว้
เขาก็ยอมทำตามทุกอย่างเลยคุณชนะเรียกว่าจบแบบง่ายเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วก็เรียบร้อยได้ด้วยดีนะคะด้วยกำลังพลของตำรวจหลายนาย
มาร่วมด้วยช่วยกันรวมถึงสติปัญญาไหวพริบปฏิพันธ์ของรองผู้กำกับท่านนี้ด้วยนะคะ
ก็เอาล่ะพอจับกลุ่มชายคนนี้ได้เรียบร้อย
จะนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสตึกต่อไปนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าในคิดชายคนนี้สติไม่สมประกอบแหละ
นะคะอาจจะมีปัญหาทางจิตป่วยจิตเวทยังไงต้องรับการรักษา

ก็ต้องบอกแบบนี้นะคุณตำรวจเขาจะมีวิธีการขั้นตอน
ในการประเมินว่าจะทำการเจรจากับคนร้ายอย่างไร
และที่สำคัญคือจะต้องไม่ใช้ความรุนแรงเป็น อันดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวอืมถูกต้องครับอะ ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับสามารถ
รับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ